วันนี้เรายังอยู่กันที่ชุมชนบ้านมอนแห่งบ้านบางกระดีครับผม
หลังจากที่เราได้ดูประเพณีการหาคู่แบบน่ารักน่ารักในการเล่นสบ้าไปแล้ว
ตอนนี้ป้าป้าจะพาเราไปดูการตำข้าวเหนียวของชาวมอญกันล่ะครับ
ตอนนี้ป้าๆนะคะมาถึงสถานที่ที่กำลังจะทำข้าวเลยนะคะ
ข้าวเหนียวแดกงาข้าวเหนียวคลุกงาข้าวเหนียวแดกงา
แล้วทีนี้เปลี่ยนชื่อ เป็นข้าวเหนียวคลุกงา เป็น
เมื่อก่อนชื่อแดกไม่สุภาพ ไม่สุภาพจ้ะ
เลยเปลี่ยนเป็น ข้าวหนาข้าวเหนียวคลุกงาค่ะ ข้าวเหนียว ข้าวหลาคลุกงา
ป้าเนาในหูไม่ดีหรือว่าไม่ตั้งใจฟังป้าเขาล่ะครับ
เนี่ย บอกให้เอางาเอางาอุ้ยเอาหม้อไปให้ป้าเขาทำไมล่ะครับ
นี่แหละคะงา ใส่หมดไหมคะ ใส่ ค่ะ
ใส่ครึ่งนึงค่ะป้านาว ใส่ครึ่งนึง ค่ะ อืมค่ะ หมด เลย
เอาหมดเลยก็หมด เอาหมดเลย อืม
ถ้าป้าพูดว่าครึ่งจะหมดถ้าป้าบอกหมดจะครึ่ง

ตำนี่นี่นี่ อะ อ้าวแล้ว ก็ จ้ะ ตำ เข้าไปโอ้ย
ตำเข้าไป ป้าตำแล้วก็ ป้าเนาลำ อ่า อ่า
เอ๊บเออ เอ๊บ เอ๊บ อ้าว เอ๊บ เอ๊บเอ๊บ ตายกระโดดไม่
ป้านาวอย่าลำอย่างเดียวนะมาตำด้วย

อ่าตักงาออก ป้านาป้านาวก็ ตักงาออกตัก งา
แต่จะดูป้าทำท่าทางจะเป็นไอ้นั่นมาคล่องแคล่วมา

โอ้อุ้ยเยอะไปไหม
พอ อ้าวป้านาวให้ป้านาวใส่

มะนาว

ต้องตำ หนึ่งสองสาม

ตำอย่างนี้เนี่ยชาติหน้าเนี่ยจะได้กินไหมล่ะครับป้าเนาโอ้

ป้านาวต้องทำให้แข็งแรงจะได้กินวันนี้

ป้าเนี่ยแข็งแรงอ้วน ล่ำ ปัง

นั่นแหละ ตำนานแค่ไหนคะ
ตำจนข้าวเหนียวละเอียด

ทำไมป้าเก่งจังเลยอะ

เอาทำไม ล่ะคะ คนไม่มี แรงก็ไม่ต้อง ป้าอยู่ คนเดียวเลยแรงเยอะค่ะ

เนี่ยงง ถ้าคนมีคู่ก็แรงไม่ค่อยมีค่ะ

ตอนเย็นประมาณทุ่มสองทุ่ม
ก็จะรวมจะรวมตัวกันมาทำมาตำข้าวเหนียว

เสร็จแล้วก็แบ่งกันกิน

ใจดีอะ ปิ้งได้ ไหม อะ ชิมสิชิมสิ

ไม่เค็ม เดี๋ยวกินกับน้ำตาลปี๊บ

ป้านาวเอาจานมาให้ ป้า หาร ถุงอะ ถุง อะ

ขนม คลุก เหนียว คลุกงา ค่ะ
ข้าวเหนียวคลุกงา ซึ่งอร่อยมากนะคะ
ทานแล้วติดใจแน่นอนมีขายด้วยนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นขนมของพวกชาวมอญทานกันใช่

เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปทำอะไรกันคะ
นะคะอะช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่หนึ่ง
ก่อนไปนะคะเดี๋ยวจะจะไปชิมนะ
ก่อนไปเราต้องพูดพร้อมๆกันนะป้านะ

ยาดมนุษย์ป่า

ที่กูเนียน งั้นเพลงเดียวก็พอแล้ว

ถ้าไม่เกรงใจน่าจะเล่นต่อนะเนี่ย

ไหนป้าลองลองลองทำให้ดูสิคะ

นี่คือโมงจาก ฮะ

ตัวเมียที่จะมีลูกเยอะนะ

เราก็จะเอาแส้ไว้เนี่ยไว้ปัดเปิดอะไรได้หมดเลยใช่ไหมคะ

ปัดยุง ปัดแมงวัน แมง วี ใช่
เข้ามาจี้หัวใจได้ไหมคะ

ที่สุดเลยไหนไหนไหนลองทำสิคะเริ่มทำ
แล้วก็ขายเวลาทำเสร็จแล้วเอาไปขายไหมคะเนี่ย?

อันนี้ประมาณหกสิบบาท

เขาก็ตีเขาก็หมุนไปเรื่อยๆ อืม อืม อาจารย์ พอนะ

พุงนะ เหรอคะ ต้องปูนอย่างนี้นะป้า ค่ะ

กระเด็นเพราะว่า ยายมันต้องออกอะ อะ

ไว้เงี้ยเหรอคะ

เดือนหนึ่งก็ไม่เสร็จ ไม่เสร็จ

ป้าเนาต้อง ตี แรงๆ อะไว้นี้ เลย
แดงขึ้นยัง ได้ยัง

ถือเลยใช่ ตีไป โอ้

ป้านาวตีอย่างเงี้ยเดือนหนึ่งไม่เสร็จแน่ๆ

เจ็ดสิบ บาท ถ้า ป้านาวตีอย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้

ป้านาจะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห

การทำแส้ปัดยุงเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาชาวบ้านของชาวมอญ

จนกลายเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน

ตอนนี้ก็ให้ป้าเนาเนี่ยเรียนรู้การตีแส้ให้ถูกต้องกันไปก่อน
และช่วงหน้าเราจะกลับมากระเทาะใจป้า

ชีวิตตั้งแต่แต่งงานมามีอะไรที่แบบเศร้า ที่สุดในชีวิตถึงขนาดน้ำตาร่วงไหม?

ถ้าไม่แน่เกิดสมมุติว่ามีผู้ชายดีๆมาชอบสักคนหนึ่งจะคิดยังไงคะอะสมมุติ